ขับรถกลางค่ำกลางคืนก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง

นอกจากนั้นก็ต้องระมัดระวังผู้ที่ใช้รถใช้ถนนด้วยเหมือนกัน
เราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเมามาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุกับสาวเชียร์เบียร์คนหนึ่งเธอก็ขับรถอยู่ดีค่ะ
ปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับมาประกบแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์เธอเนี่ยล้ม
แล้วก็ใช้มีดจี้ชิงทรัพย์เธอไป
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ที่ก่อเหตุถูกจับได้แล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะตำรวจสนบางเขนก็รับแจ้งเหตุค่ะ
ว่ามีคนร้ายใช้มีดจี้ชิงทรัพย์หญิงสาว
บริเวณปากซอยสุขาพิบาลห้าซอยห้าแยกสิบเก้านะคะ
ที่เกิดเหตุก็พบนางสาวสิริพันธ์เฉลยทิพย์อายุยี่สิบสองปี
เป็นผู้เสียหายอยู่พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของเธอ
ก่อนเกิดเหตุนี้นะคะเธอบอกว่าเธอทำงาน
เป็นพนักงานสาวเชียร์เบียร์ย่านเกษตร
หลังจากที่เลิกงานแล้วก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ไปหาเพื่อนภายในซอยรามอินทราสามสิบเก้า
จากนั้นก็ใช้เส้นทางสุขาพิบาลห้า
ซึ่งเป็นทางลัดเพื่อเดินทางกลับบ้านที่ซอยรามอินทราสิบเก้า
พอมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุค่ะ
ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยขับรถจักรยานยนต์มาประกบด้านข้าง
จากนั้นก็ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ที่เธอขี่อยู่
เสียหลักล้ม ทำให้เธอต้องหยุดจอดข้างทางนะคะ
ต่อมาคนร้ายเนี่ยก็ลงจากรถชักมีดปลายแหลมมาข่มขู่เธอ
พร้อมบอกว่ามีเงินหรือเปล่าเธอก็ตกใจกลัวค่ะ
หยิบเงินให้ไปทั้งหมดสามร้อยบาท
และช่วงที่คนร้ายเผลอเนี่ยนะคะเธอก็รีบวิ่งหนี
แล้วก็ไปแจ้งให้กับตำรวจได้ทราบทันทีค่ะ

หนูว่ามีตังค์ไหมหนูก็เลยควักให้เขา

ก็ถือว่าตอนนั้นเธอยังมีสติอยู่นะเธอยังแบบว่ามองหาช่องทางในการหลบหนีได้จนสามารถหลบหนีพ้นนะครับ
ถูกต้องค่ะและท้ายที่สุดนะคะคนที่เกาะเหตุเนี่ยก็หนีไม่พ้นตำรวจ
ตำรวจก็ไล่ล่าติดตามตัวจนพบนะคะแล้วก็สอบสวนค่ะ
ผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพบอกว่าออกจากบ้านพักย่านสายไหมเพราะว่าทะเลาะกับแฟนสาว
จากนั้นก็ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกมามาเจอผู้เสียหายกำลังขี่รถอยู่คนเดียวค่ะ
แล้วก็เลยก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ส่วนการดำเนินคดีนั้นเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่ผู้ต้องหาใช้ก่อเหตุ
พบว่ามีการแจ้งหายเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ในพื้นที่สพคูคศจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
ก็นำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน